เรามาดูข่าวที่เราตามติดอย่างต่อเนื่อง
หนุ่มวัยยี่สิบปีร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากที่ถูกอาสาสมัครชักปืนยิงไม่ทราบสาเหตุ

แล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บโชคดีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ยังต้องตรวจสอบกันอยู่ถึงการทำหน้าที่
ของสมาชิกกองร้อยรักษาดินแดนอำนาจเจริญนะครับ
สังกัดร้อยอาสาสมัครเสนางคณิคม
เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสพโพนทองอำนาจเจริญ
บ้านนาอุดมตำบลหนองหายที่อำเภอเสนางคณิคม
เขาได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้ชายคนนี้วัยยี่สิบปี
ถูกรถของกลุ่มชายที่แต่งกายคล้ายกับตำรวจนอกเครื่องแบบสามคน

หลังจากนั้นนะครับก็ยิงปืนเข้าใส่เขา

เขาได้รับบาดเจ็บที่มือขวาถูกกระสุนปืนมันถาก
แล้วเขาก็ขับรถหลบหนีจนกระทั่งไปพบกับผู้ใหญ่บ้าน
ให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยหน่อย
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักไอ้ผู้ชายสามคนนี้มาจากไหนอย่างไรนะครับ
และท้ายที่สุดนะครับทางสมาชิกกองร้อยรักษาดินแดน
อำเภออำเภออำนาจเจริญของอำนาจเจริญนะครับ
สังกัดร้อยอาสาสมัครของเสนางคณิคม

บอกว่าได้รับคำสั่งเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็ไปล้อมจับผู้ชายวัยยี่สิบปีคนนี้
คิดว่ามียาเสพติดมานะครับ
โดยผู้ชายวัยยี่สิบปีคนนี้นะครับ

หรือว่าการแสดงตัวขอตรวจค้นยาเสพติด

ตัวเขาเองมีประวัติเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ไม่คิดจะหันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเลยนะครับ
ในวันดังกล่าวก็ไปรับภรรยากับหลาน

ส่วนตัวเขาเองขับรถตามภรรยามา
และปรากฏว่าขับรถอยู่ดีนะครับ
ก็มีรถของชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบสามคน

แล้วก็ยิงใส่เขาทันทีนะครับ
ด้านของนายสริทรัตนวงศ์นายอำเภอ

นายวิทยากรศรีสุรัตน์อาสาสมัครที่ก่อเหตุ
อ้างว่าได้ปฏิบัติหน้าที่สืบหาคนร้ายหนีหมายจับฆ่าคนตาย
แล้วก็หนีไปบวชเป็นพระในหมู่บ้านหนองหายแต่ไม่พบ
และขณะกำลังจะกลับจากปฏิบัติการ
ก็เห็นนายอภิเชษขี่รถจักรยานยนต์ท่าทางมีพิรุษจึงขอตรวจค้น
แต่นายอภิเชษขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี จึงยิงปืนขู่ให้รถหยุด
แต่ไม่ได้เล็งไปที่ตัวนายอภิเชษโดยตรงนะครับ
พร้อมกันนี้นายอำเภอยังยืนยันนะครับว่าตามหลักการแล้ว
อาสาสมัครคือเจ้าหน้าที่ช่วยเจ้าพนักงานสามารถพกปืนได้
แต่การยิงใส่ผู้อื่นต้องอยู่ในสถานการณ์ขณะนั้นว่าสมควรหรือไม่
โดยขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับพนักงานสอบสวนสพโพนทองระบุว่าเบื้องต้น
ได้เรียกตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ก็จะมีอาสาสมัครวิทยากรศรีสุรัตน์อายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอำนาจเจริญ
นายสายันเวิร์ดฤทธิ์นะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปี แล้วก็นายเอราวัตรบุตรศรี
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสาภาพว่าได้ยิงจริง แต่ไม่ได้เป็นไปทางด้านแต่ไม่ได้เล็งปืนไปทางด้านของผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็เตรียมเรียกผู้เสียหายเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีนี้ด้วยนะครับ